คำถามตามมามากมายแล้วฮะพร้อมกับกระแสข่าวหรือว่ารายงานข่าวบอกว่าค่ะ
โอ้โหคุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจด้วยอาการป่วยหนักจากทางเรือนจำที่ส่งไปเนี่ย
แล้วอาการเนี่ยจะป่วยหนักมากน้อยขนาดไหนวันนี้ทำให้ทางโรงพยาบาลตำรวจต้องออกมาชี้แจงออกมาแถลงนะครับทุกผู้ชมครับ
โดยวันนี้พลตำรวจโทโสพลรัฐสิงหจารุซึ่งท่านเป็นนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
เปิดเผยถึงกรณีที่กรมรัชธรรมได้เคลื่อนย้ายตัว
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เข้ามารักษาตัวด่วนกลางดึกที่โรงพยาบาลตำรวจ
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
โดยทางพลตำรวจโทโสพลรัฐนะครับบอกว่า
คุณทักษิณต้องรับการรักษาตัวที่ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรม
เมื่อวานนี้แต่เนื่องจากเกิดอาการแน่นหน้าอกกระทันหัน
แล้วค่าออกซิเจนเนี่ยต่ำค่าความดันโลหิตสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรประหลอด
ทีมแพทย์รัชธรรมพยายามรักษาระดับความดันที่สูงแล้ว
แต่ทำได้ไม่มากจึงลงความเห็นให้ส่งตัวด่วนมาที่โรงพยาบาลตำรวจ
ทางแพทย์ได้ทำการรักษาด้วยการให้น้ำเกลือพร้อมกับระดมทีมแพทย์ตั้งคณะรักษารวมทั้งหมดทีมแพทย์เนี่ยแพทย์
มีหมอเชี่ยวชาญด้านหัวใจด้านปอดและโควิด สิบเก้า อยู่ในทีมนี้ด้วย
ซึ่งหลังจากที่มาถึงโรงพยาบาลตำรวจนะฮะทาง แพทย์ได้เข้ารักษา
แล้วก็พบว่าอาการล่าสุดของคุณทักษิณเมื่อช่วงเช้าวันนี้
อาการดีขึ้นเล็กน้อยกว่าเมื่อคืนแต่ยังต้องใส่สายออกซิเจน
ความดันยังสูงอยู่ สามารถสื่อสารได้แต่มีอาการเหนื่อยหอบ
ถ้าความดันสูงมากเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องสมองคัดเลือด
หรือเลือดออกในสมองเราก็กลัวครับทางทางอาจารย์หมอราชธรรมก็กลัวเรื่องนี้
ก็เลยรีบส่งต่อดึงความดันลง
คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ใช้สิทธิพิเศษใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีนอนโรงพยาบาลก็ไม่ฟรีนะฮะเสียตังค์
อ่านี่ฮะนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะนักข่าวไปเจอที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เลยได้ถามกันพอดี รวมทั้งคำถามที่ว่า
อยู่ชั้นสิบสี่ อ่าเห็นอะไรนะเป็นสนามหญ้าเขียววิวสวยเลย ค่ะ
นี่แบบนี้ค่ะ หรือเปล่าตั้งคำถามว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า อ่านี่
ใช่ไหมซึ่งวันนี้ทาง พลโนโทโสพลรัฐบอกไม่ใช่ปีกนี้นะฮะ นี่
แต่เป็นปีกนี้ไอ้ปีกที่เห็นวิวเขียวเนี่ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เมื่อคืนนี้ทางคุณทักษิณที่เดินทางมาถึงเนี่ยทางนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
มาด้วยรถราชธรรมนะครับมาถึงถูกนำตัวไปที่ชั้นสิบสี่
เป็นหอผู้ป่วยพิเศษระดับสูง ซึ่งชั้นดังกล่าวเนี่ย
ซึ่งจะอยู่คนละฝั่งกับฝั่งที่ว่ามีกระจกแล้วมองไปแล้วเห็นวิวสวยอย่างนั้น
ไม่ใช่คนละฝั่งนะครับอ่านักข่าวก็ถามเรื่องนี้กับทาง
พลตำรวจโทโสพลรัฐนะครับซึ่งท่านบอกว่าเอาจริงนะ
อย่าไปเรียกว่าห้องพิเศษเลย เดิมตรงจุดเนี้ยชั้นนี้เนี่ย
มันคือพื้นที่กักตัวผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ปัจจุบันเขาก็ปรับปรุงเป็นห้องพักพิเศษขึ้นมาหน่อยนึง
แล้วห้องที่คุณทักษิณเข้าไปอยู่แม่มันเป็นจังหวะบังเอิญ
แอร์เสียพอดี อืมเพราะคนก็ลือกันไปว่าโหยได้นอนห้องแอร์ นี่
คือแอร์น่ะมันมีแต่มันเสียมัน ไม่เย็น ค่ะค่ะ
ท่านบอกผมนี่พูดไปให้สัมภาษณ์นักข่าวผมก็อายนะ
แบกพัดลมสองตัวไปให้คุณทักษิณเพื่อเปิดระบายความร้อน
แล้วห้องคุณทักษิณขอยืนยันว่าไม่ได้อยู่ฝั่งที่มองเห็นทัศนียภาพภายนอก
ซึ่งเอาจริงแล้วฝั่งนั้นมันก็ไม่ได้ดีนักหรอกเพราะว่ากระจกมันเยอะ
มันถึงเห็นวิวเยอะสวยใช่ไหม มันร้อน มันร้อน อย่าอย่าเรียกห้องพิเศษเลยคือโรงพยาบาลเราไม่ได้มีห้องไม่ได้มีห้องให้เลือกเยอะครับ จริงไหมที่บอกว่ามีการย้ายผู้ป่วยออกจากชั้น ไม่มีไม่มีครับยังคงนอนกันอยู่เลย
ถ้าจ่ายราคาห้องพิเศษได้เพราะจะต้องมีเสียส่วนเกินก็ไปนอนห้องนั้น
แต่ว่าโซนโซนนั้นนะครับโซนที่อยู่เนี่ยเป็นโซนเดิมกักผู้ติดเชื้อโควิด ครับ
ครับ โซนที่เห็นสนามกอล์ฟเหรอคะ ไม่ใช่ครับ
อ่าอันนี้เรื่องห้องนะ มีอีกเรื่องหนึ่งเอาแล้วตกลงที่ควบคุมตัวอยู่เนี่ย ค่ะ
มาโรงพยาบาลเนี่ยเป็นการควบคุมดูแลลักษณะแบบไหน
แบบเจ้าหน้าที่มีมาเฝ้าอันนี้มีอยู่แล้วใช่ไหม
คุณทักษิณก็ตอนนี้ก็อยู่ในฐานะนักโทษชายนะ
เรื่องนี้นะครับพลโนโทโสพลรัฐนะครับ

บอกว่าคุณทักษิณไม่ได้ใส่เครื่องพันธนาการนะฮะ
เครื่องควบคุมตัวต่างนะครับ
เนื่องจากตามกฎหมายแล้วระบุว่าผู้ป่วยต้องโทษนะครับ
เมื่อมาโรงพยาบาลเนี่ยถ้ามีอายุน้อยกว่าสิบหกปี
หรืออายุมากกว่าเจ็ดสิบปีขึ้นไป
ไม่ต้องใส่เครื่องพันธนาการ
ไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดการยุ่งยากนะ
กับการรักษาพยาบาลค่ะนี่นะฮะ
ที่สำคัญก็คือการรักษาผู้ป่วยสูงอายุเนี่ย
ขอยืนยันว่าไม่มีการเลือกปฏิบัตินะครับ
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการส่งผู้ป่วยอายุมาก
มารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเช่นกัน
หรือว่าโรงพยาบาลอื่นก็มีส่งไป
ซึ่งทีมแพทย์รัชธรรมก็มีความสามารถ
แต่ด้วยอาการของคุณทักษิณขอยืนยันว่า

ประกอบกับเครื่องมือที่โรงพยาบาลราชธรรมมีจำกัด
จึงต้องตัดสินใจย้ายตัวส่งตัวมา
โดยทางกรมรัชธรรมกับโรงพยาบาลตำรวจนั้น
มีการทำข้อบันทึกร่วมกันเนี่ยมากว่าสามสิบปีแล้วในเรื่องนี้
ในการส่งตัวผู้ป่วยที่มีอาการหนักมารักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
แต่ถ้าเกิดเครื่องไม้เครื่องมือที่โรงพยาบาลตำรวจรักษาไม่ได้
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่ผู้ป่วยหรือว่าญาติเนี่ย
ที่เป็นนักโทษเนี่ยนะฮะผู้ป่วยเนี่ยจะขอย้ายไปโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะแต่นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยทางวันตำรวจไม่ได้เป็นผู้พิจารณานะฮะ

ใช่ค่ะเป็นอำนาจของทางกรมราชธรรมค่ะ
ถ้าราชธรรมอนุญาตอันนี้ก็แล้วแต่
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ผู้ป่วยหรือว่าญาติเองนะฮะ
แต่ตอนนี้คุณทักษิณยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะ ค่ะ
ยังไม่ได้ย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนต่อนะครับ

ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
สนปทุมวันนะฮะพื้นที่รับผิดชอบ
จัดกำลังมาดูแลความเรียบร้อยที่ชั้น๑๔

ร่วมกับเจ้าหน้าที่รัชธรรมที่มาดูแลความเรียบร้อย
ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ช่วยเนี่ยรวมอีกสามนายนะฮะ
ทั้งหมดก็เป็นห้านายทั้งตำรวจแล้วก็รัชธรรมนะครับ
ซึ่งจะรักษาอาการอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่
ทางนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่า

เพราะคนที่จะพิจารณาแล้วก็ประเมินวินิจฉัย
ก็คือทีมแพทย์ที่รักษาอาการเจ็บป่วยของคุณทักษิณ
ซึ่งจริงแล้วบรรยากาศโดยรอบโรงพยาบาลตำรวจวันนี้นะคะ

ไม่ได้มีการดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อย

คือทางโรงพยาบาลตำรวจเขาก็บอกค่ะว่า
กรณีคุณทักษิณไม่ใช่กรณีแรก

กรมราชธรรมก็จะส่งมาที่โรงพยาบาลตำรวจ
พลตำรวจรีนครินสุคลทวิทย์

บอกว่าตำรวจก็จัดกำลังมาดูแลตามจุดต่างตามที่เคยปฏิบัตินะคะ
เหมือนเหมือนกับผู้ป่วยที่กรมราชธรรมส่งมากรณีอื่น
ก็จะมีการประสานงานกับทางตำรวจสนปทุมวัน
ให้เข้ามาดูแลร่วมกับทางเจ้าหน้าที่กรมราชธรรม

ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าแล้วแบบนี้ต้องมีกำลังเสริมอะไรหรือเปล่า
ก็เป็นนักโทษคนสำคัญคดีการเมืองอย่างนี้นะคะ
ก็ทางตำรวจบอกว่าจริงแล้วมีระดับขั้นตอนอยู่แล้ว
แต่ขอเป็นเรื่องภายในไม่ขอเปิดเผย
แต่ถามว่ามีอะไรน่ากังวลไหมตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ
ตอนนี้ก็คือสั่งงดเยี่ยมคุณทักษิณทุกกรณี
เพราะอาการอยู่ในขั้นเฝ้าระวังยังใส่สายออกซิเจน
ความดันยังสูงอยู่และยังมีอาการเหนื่อยหอบอยู่ค่ะ